กันที่ห้างสยามพลากร
ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้

พระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

อันเชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บนะครับ
ในเหตุยิงกันกลางห้างพลากร แล้วมีผู้บาดเจ็บถูกส่งตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ขณะที่นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สามคนด้วยกันนะครับ
จากห้าคนสามคนอยู่ที่นี่มีนายวิเชียรวิจิขากีอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นรปภของห้างถูกยิงเข้าที่หลังด้านซ้ายหนึ่งแผลบริเวณทางเชื่อม ซีชั้นสองฝั่งนอร์ทนะครับ
คนที่สองก็คือนางสาวเพ็ญพิวันมิตรธรรมพิทักษ์อายุสามสิบปีถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะนะครับตรงห้องน้ำจีเวลชั้นเอ็ม
ตอนนี้อาการยังสาหัสไม่รู้สึกตัว อีกหนึ่งคนนะครับเป็นหญิงสาวชาวจีนชื่อนางสาวลิซ่าอายุสี่สิบปีถูกยิงเข้าหน้าอกนะครับ
ตรงห้องน้ำชีเวลชั้นเอ็มตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
เราก็พยายามสอบถามไปยังครอบครัวของ นางสาวเพ็ญพิวัลที่ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
ทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้เธอยังอยู่ในห้องไอซียู ต้องให้แพทย์ประเมินอาการและคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับ
ขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พร้อมด้วยพลโนตรีอภิชาติสุริบุญญารักษาการผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
วันนี้ได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยในหานจื้อเฉียง ที่มาเยี่ยมผู้บาดเจ็บชาวจีนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หนึ่งคน
ทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชาย บอกว่าเรื่องอาการบาดเจ็บของคนเจ็บต่างๆขอให้รอฟังอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ขณะเดียวกันผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะครับ มีหนึ่งคนตอนนี้รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นหญิงชาวไทยนะครับ
ชื่อนางอัญพัฒน์ทิพย์จิรสกุล อายุประมาณห้าสิบปี ถูกยิงที่ชั้นสามของห้างกระสุนเฉี่ยวที่ไหล่ซ้ายนะครับ
กระสุนเข้าบริเวณรักแร้แล้วก็หลัง ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับเป็นคนจีนหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะฮะถ้าเฉพาะคนจีนนะครับ
เพื่อดำเนินการเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงศูนย์เร่งไปเร่งไปที่สถานที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้
รวมถึงไปตรวจสอบค้นข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้อาการของคนเจ็บที่เป็นคนจีน
อาการก็ยังคงที่แต่ว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนได้นำช่อดอกไม้นะคะ
เป็นดอกลิลลี่สีขาวห่อด้วยกระดาษสีดำนะคะ
ไปวางไว้ที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าสยามภารกร
ทางประตูเข้าเลยนะคะเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับเพื่อนร่วมชาติที่เสียชีวิต
เราได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนรายนี้ด้วยค่ะ
แต่ขอเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมชาตินำดอกไม้มาวางไว้อาลัย
เพราะรู้สึกเสียใจและกลัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนหวั่นใจที่จะมาเที่ยวเมืองไทย
แต่ถ้าหากหลังจากนี้นะคะมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้น
เชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวจีนก็จะต้องกลับมาอีกค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ห้างสรรพสินค้าสยามภารกรวันนี้นะคะ
ก็เปิดทำการปกติ
ลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติบางตามากค่ะ
ไม่ได้คึกคักเหมือนกับทุกวัน
ก็มีนักข่าวค่อนข้างเยอะนะคะ

คือสำนักข่าวต่างประเทศก็เกาะติดรายงานข่าวเรื่องนี้กันเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็ไปเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นไปตามปกติ
แต่ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวด
ในการตรวจราคนที่จะเดินทางเข้าออกมากเป็นพิเศษ
คนที่จะเข้าออกต้องผ่านเครื่องสแกนวัตถุ
และมีการตรวจกระเป๋าอย่างเข้มงวดค่ะ

นางสาวชลิดาพลมาศ เป็นประธานกลุ่มเป็นหนึ่งนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่ลานด้านหน้าทางเข้าออกประตูที่หนึ่ง
ของศูนย์การค้าสยามพารากรนะครับ
ก็เป็นจุดเดียวกับที่นักท่องเที่ยวชาวจีนมาวางดอกไม้แสดงความอาลัย
นะฮะ นางสาวชลิดาเนี่ย ได้นำเทียนขาวไปแจกให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ให้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับพร้อมกับถือป้ายข้อความนะครับ
ที่ระบุว่าแสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้เสียหาย
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องความเชื่อมั่นของชาวต่างชาติ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน
ซึ่งตัวของเธอก็อยากให้มีการปรับแก้ไปตามยุคสมัยครับ